เอาคุณผู้ชมคะถึงยังไงก็ตามนะ
ประเทศไทยเรามันมีเรื่องดีเยอะแหละ
น้ำใจคนไทยไม่เคยหมดนะคะ
มีอะไรช่วยกันเสมอแม้ว่าจะเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อยนะคะ
ไปดูเรื่องนี้หน่อยนี่ค่ะคุณบอยกับคุณเจี๊ย

ใช่ค่ะก็บอกว่าคือเห็นใจจริงช่วงนี้มันลำบากกันหมดแหละ

ใช่ก็กระทบเหมือนกันเป็นผู้ประกอบการ

เขาออกไปช่วยเนี่ยค่ะรถพุ่มพวงช่วยเหลือ
ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
คือคุณบอยกับคุณเจี๊ยบเขาบอกว่าเขาเห็นใจจริง
คือเขาก็กระทบแหละแต่เขาก็ยังถือว่า
อาจจะมีเงินเก็บมีเงินคือยังอยู่ได้

ไม่ใช่ว่ารถพุ่มพวงของคนอื่นนะฮะนี่คือคุณบอยคุณเจี๊ยบทำรถพุ่มพวงเลยเหรอ
ทำค่ะทำเพื่อจะออกไปช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ
เป็นไอเดียแบ่งเบาภาระพี่น้องที่ต้องเผชิญวิกฤตโควิด
เป็นรถพุ่มพวงกับข้าวรถกับข้าว

แจกอาหารไปแจกไล่แจกตามชุมชนในกรุงเทพเลยค่ะ
นี่ค่ะมีทั้งของสดของแห้งของยางชีพ
แจกให้ฟรีด้วยนะคะกับคนที่เดือดร้อนจากโควิด

ตกงานใครขาดรายได้ใครรายได้น้อยผู้สูงอายุ
ใครต้องกักตัวออกไปไหนไม่ได้คุณออกมาเลยคุณมารับเลย
ไอเดียนี้ยอดเยี่ยมมากนะผมว่า ไอเดียดีจริงค่ะ
อยากให้รัฐบาลเข้ามาสนับสนุนเลยแหละ
คุณบอยคุณเจี๊ยบอกทำมาตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมแล้ว

เขาก็จะมีการอัดคลิปมาเล่าความประทับใจจากสิ่งที่เขาได้ให้

แล้วเขาก็ได้รับกลับคืนมาเหมือนกันนะคะ
มีภาพคุณลุงถือแตงกวาคนนี้ค่ะโอ้โหอันนี้เนี่ยหลายคนน่าจะเห็นแล้วเป็นภาพคุณลุง
เป็นภาพจากด้านหลังเขาถือแตงกวานี่นี่ถุงแตงกวาหันหลังอยู่แบบนี้

ในไอจีของตัวเองนะคะเขียนเล่าเรื่องบอกวันนี้ลุงเดินมาตอนที่รถกับข้าวที่พวกเรากำลังเก็บของกลับเพราะของหมดแล้ว
ลุงถามบอกว่ามีอะไรเหลือให้ลุงบ้างไหม

คุณเจี๊ยบบอกจริงของทุกอย่างหมดแล้วแต่มีแตงกวาถุงนึงที่ทีมงานซื้อไว้จะเอาไปทานเอง
ก็เลยบอกลุงว่าลุงเหลือแตงกวาแค่นี้แต่เดี๋ยววันหน้าจะกลับมาอีกจะเก็บของมาให้ลุงนะ
ลุงตอบด้วยเสียงสั่นเคลือบอกแตงกวาก็ได้อีกหลายมื้อเลยหลานดีกว่าไม่มีอะไรกิน
ขอบใจมากนะที่มาโอ้โหทีมงานยกให้เลย ยกแตงกวาทั้งถุงให้ลุงเลยแล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวจะกลับมาอีกลุงเราจะกลับมาหาลุงอีก
คุณเจี๊ยบโพสต์เรื่องราวนี้ลงไปพร้อมภาพนี้ค่ะ คนเข้ามาคอมเมนต์เห็นใจคุณลุงเยอะเลยเรียกว่าคุณลุงแตงกวา เพราะว่าไม่รู้จักชื่อแต่เห็นภาพคุณลุงอยู่กับถุงแตงกวานะก็บอกโอ้โหเห็นใจจริงๆมันสะท้อนให้เห็นชัดๆเลยว่า ครับ
ว่าคนไทยหลายคนเนี่ยเจอพิษโควิดเข้าไปมันหนักหนาสาหัสจริงๆล่าสุดคุณบอยคุณเจี๊ยบก็โพสต์คลิปสั้นๆระบุสถานที่ที่รถกับข้าวจะ
ไปแจกชาวบ้านตามชุมชนนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงอาทิตย์ที่ เก้า พฤษภาคม คือถ้าเป็นศิลปินมันเหมือนตารางทัวร์ค่ะ แต่อันนี้คือตารางทัวร์รถกับข้าว อ่า อันที่ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะฮะเผื่อท่านที่อยู่ในพื้นที่แถวนี้ถ่ายภาพหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ นี่ค่ะ

เสาร์ที่แปดกับอาทิตย์ที่เก้า
หลังศูนย์การค้าหนองแขมชุมชนดงมะพร้าวชุมชนสงวนคำ
วันอาทิตย์เนี่ยวัดโสมณัฐวัดแคร์นางเลิ้งแฟลตกรุงทอง

ทั้งคุณบอยคุณเจี๊ยบตั้งใจบอกจะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อย

เพราะคนจะได้ทานกันได้หลายมื้อ
เพราะมีของสดของแห้งหลายอย่างไปประกอบอาหารได้

ก็พยายามจะแจกให้เร็วที่สุดเพื่อให้คนได้รับมากที่สุดค่ะ
มีบางกิจการต้องปิดไปหรือว่าบางกิจการหยุดชะงักในช่วงโควิดเนี่ยเขาก็จะไม่มีรายได้ ซึ่งซึ่ง
เรามองว่าอาหารเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเนาะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ถ้าพูดกันจริงๆ
บางบ้านเนี่ยมันคือความหวังเลยเนาะว่าเขา วันเย็นนี้มีอาหารทานละ หรือพรุ่งนี้
เช้าจะไม่มีอาหารกินแล้ว แล้วผมเชื่อว่าคนไทยพวกเราเนี่ยไม่เคยทิ้งกัน แล้วก็ไม่ทอดทิ้งกัน มีอีกหลาย ๆ ครอบครัวที่พร้อมจะหยิบยื่น น้ำใจตรงนี้มาช่วยพวกคุณนะครับ ก็จะพยายามทำหน้าที่นี้หน้าที่เล็กๆของเรานะคะ ให้ดีที่สุดแล้วก็ได้ช่วย

คือฟังเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกอิ่มใจจังเลยนะ
ทุกท่านด้วยนะครับที่แม้ว่าจะลำบากเหมือนกันนี่แหละ
แต่ก็ออกมาช่วยกันเนี่ยคนที่ลำบากน้อยกว่าก็ช่วยคนที่ลำบากมากกว่าเนี่ย
จะมีอะไรสำคัญมากกว่านี้ในช่วงเวลานี้ ใช่ค่ะ